ตอนนี้นะเรามีกิจกรรมอยากจะให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุก
แล้วก็มาร่วมต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้กับช่วงใหม่ของเราตลอดพารวย
ไปดูกันดีกว่านะคะว่าคุณผู้ชมนั้นจะสามารถร่วมสนุกกันได้อย่างไร

เพราะว่าล่าสุดนี้ตลอดพารวยของเราพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้การพับดอกบัวกับพี่ดา
นักพับดอกบัวมือชะกาดแห่งปากคลองตลาดที่มีประสบการณ์มาร้อยสิบปี
พี่ดาเนี่ยนะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่คอยรังสรรค์ดอกบัวธรรมดาธรรมดา
พับกลีบออกมาให้เป็นหลากหลายรูปแบบ
แล้วก็สร้างรายได้สร้างมูลค่าได้อย่างงดงาม
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมพี่ดาก็ใจดีค่ะอยากจะถ่ายทอดวิชาความรู้นี้ให้กับคุณผู้ชม
จะได้มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวสามารถส่งเสียลูกๆจบปริญญาตรีได้เหมือนพี่ดาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
เพราะฉะนั้นพี่ดาและพวกเราตลอดข่าวก็ขอเชิญคุณผู้ชมนะคะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมตลอดพารวย
ร่วมลุ้นเป็นสองผู้โชคดีในการต่อยอดอาชีพสร้างรายได้เสริมให้ตัวคุณเอง
ที่สำคัญบอกเลยว่างานนี้ฟรีฟรีเหรอคะ
เสน่ห์ของการพับดอกบัวคืออะไร และทำไมถึงอยากจะต่อยอดอาชีพนี้

ต้องแล้วนะคะเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ที่เหตุผลโดนจิตโดนใจทีมงานและพวกเรามากที่สุด
ในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ก็คือวันศุกร์นี้นะคะ
กิจกรรมนี้นะคะต้องบอกคุณผู้ชมนะ
ว่าเราขออนุญาตสำหรับกิจกรรมนี้
จำกัดผู้โชคดีที่อยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพ
และปริมณฑลก่อนนะคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าจะต้องมีการเดินทางไงคะ
เดินทางมาร่วมกิจกรรมกับเรา

อาจจะเดินทางลำบากนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เพราะว่าในกิจกรรมต่อไป
เราจะเดินทางไปหาคุณผู้ชมด้วยตัวเอง

อาจจะเป็นคนขายดอกไม้อยู่แล้วหรือสนใจงานด้านนี้
อยากจะมาเรียนรู้กับพี่ดาก็สามารถร่วมกิจกรรมกับเราได้ค่ะ
เสน่ห์ของการพับดอกบัวคืออะไรทำไมถึงอยากต่อยอดอาชีพการพับดอกบัวแบบนี้
ผู้โชคดีสองท่านได้ไปร่วมกิจกรรมกับเราแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ สุดยอดจริงๆและที่สำคัญ
พอทำได้แล้วเป็นรายได้รวยขึ้นมาจะว่ายังไง เอาไปจริงนะเอาแค่เล็กน้อยๆทำไปไหว้พระทำบุญอย่างเงี้ย

เอาล่ะเกิดว่ามีอาชีพเสริมดี

กลายเป็นเศรษฐีขึ้นมา

ที่อยากจะเป็นเศรษฐีถามหน่อย

ใครอยากมีเมียน้อย ฉันน่ะสิ

แล้วก็ลั่น อันนี้เขาเรียกลั่น